ไม่รักเราอะแล้วเราจะไปรักทำไมอะ

นี่ของกินมันยังไม่ไว้ให้เลย

จานเจอชามช้อน เอาจานลงแล้วเอากล่อง จริงๆแล้วคือตรงเนี้ยอะไรที่เราซื้อทุกอย่าง
อยากทำไว้ให้แม่ใช่ไหม จักรยานค่ะนี่รถเมล์ ไอ้ตัวนี้ของเจ๊
จะจะไม่ยุ่งเข้าไปเหยียบบ้านแม่อีกก็ให้พี่ชายดูแลไป

เพื่อแม่เดี๋ยวไปลงพายเห็นไหม

ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่ดีแล้วอยู่กับพี่อะมีแต่เรื่อง
เดี๋ยวขโมยทองบ้างเดี๋ยวอะไรนู่นนี่มา

คุณแม่จะอยู่ยังไงคะกลางคืน

ทำได้ทุกอย่างมีหม้อแล้วก็เสียบ
ซื้อของในตู้เย็นแล้วก็ทำเตาแก๊ส

แม่กินง่ายไข่ต้มใบแม่ก็กินได้แล้ว

แก๊สไปด้วย อะไรบ้างที่แกเอาไปเมื่อวาน เออแก๊ส ไป

ไม่ชอบมันดูลกไปหมดอะไรต่ออะไร

ชีวิตแม่อยู่กับพ่อแม่ก็ทำนา
ไปแต่งงานทีแรกแม่ก็ขายถ้วย
แม่ก็ยังอยู่ได้บ้านก็เช่า